คุณผู้ชมอีกหนึ่งเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
สภ.เมืองเชียงใหม่เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณตีสาม
มีวัยรุ่นที่คาดว่ายังเป็นเยาวชนอายุน้อยๆค่ะผู้ชายสี่คน
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็เหมือนกับไล่ตามวัยรุ่น
เอาขวดเบียร์เนี่ยฟาดหัวเขานะพอเขาล้มลงไปก็ไปรุมทำร้ายร่างกายเขาด้วย
คือมีพลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็โพสต์ในโลกโซเชียล
แล้วคนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เลยบอกว่าโอ้โหแบบนี้
มันเสียชื่อเสียงคนเชียงใหม่นะ
ตำรวจเขาเลยแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ

ตำรวจก็ตามไปควบคุมตัวมา
เยาวชนชายกลุ่มนี้อายุแค่สิบหกเองคุณภาคภูมิ ครับ
ตำรวจเลยบอกว่าผู้ปกครองต้องมาด้วย

ชุดสืบสวนตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่

ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามคู่อริ

แล้วก็ทำร้ายร่างกายเขาต่อนี่คือเหตุ
การเกิดขึ้นหน้าร้านกาแฟเขตเทศบาลนครเชียงใหม่

ออกหมายจับผู้ก่อเหตุสี่คน
เป็นเยาวชนชายอายุสิบหกปี
ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กาย

ตำรวจบอกว่าโอ้โหยังอายุน้อย
กันอยู่อายุแค่สิบหกต้องเอาผู้ปกครองมาด้วย

เขาบอกว่าไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อนด้วยนะ

เขม่นกันอ้างว่ามีการตะโกน

ก็เลยใช้ขวดเบียร์ฟาดหัวเลยเนี่ย
แค่เขม่นกันแค่นี้ก็ทำร้ายกันแล้วนะคะ

คุยกับผู้ปกครองของเยาวชนชายกลุ่มนี้ด้วยนะ

แต่ห้ามลูกไม่ได้เลยไม่รู้จะทำยังไง

ตำรวจก็เลยบอกว่าวันนี้วันพ่อนะ

ขอโทษผู้ปกครองที่ไปสร้างความวุ่นวาย
สร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัว

ขอโทษพ่อแม่นะคะขอโทษผู้ปกครอง
แล้วก็สัญญาว่าจะไม่สร้างความวุ่นวายอีก

เขาบอกเขาก็ไม่รู้จริงว่าลูกออกจากบ้านไปแล้วไปทำอะไร

ถ้าผู้ปกครองปล่อยประละเลยให้ลูกมาก่อเหตุแบบนี้อีก

รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ก็เลยบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุกลุ่มนี้นะคะไม่ใช่แก๊งซามูไร
เป็นแค่กลุ่มวัยรุ่นที่มั่วสุมก่อเหตุด้วยความคึกขนอง
แล้วก็ย้ำว่าในจังหวัดเชียงใหม่ไม่มีแก๊งสมุไรนะคะ
คือมีหลายเหตุการณ์ที่เป็นลักษณะของการขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ทำร้ายกันก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าใช่แก๊งสมุไรหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้มันมีที่เอามีดดาบสมุไรไปไล่ฟันกันอะไรแบบนี้
ตำรวจบอกว่าปราบปรามไปหมดแล้วแก๊งซามูไรในเชียงใหม่ไม่มี